กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ สงกรานต์กินเที่ยวศาสตร์สนุก
แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ถูกทิ้งให้ดูต่างหน้าคือขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลล้นประเทศเลยค่ะ
เพราะว่าหลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการทิ้งขยะถูกทิ้งไว้แบบนี้ โดยเฉพาะขยะมูลฝอยตกค้าง
ขยะที่พบมากที่สุดในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องโฟมบรรจุอาหารขวดน้ำเศษพลาสติกต่างๆ
ขวดแก้วเศษอาหาร โดยเฉพาะยิ่งบริเวณที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์การเล่นน้ำค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถุงแป้งถังน้ำซองกันน้ำต่างๆที่มีการขนไปแต่ไม่ขนกลับนะคะก็จะกลายเป็นขยะล้นถนนแบบนี้
บอกว่าในช่วงสงกรานต์ของทุกๆปีเนี่ยหลายเขตจะมีปริมาณขยะเพิ่มสูงขึ้น
จากช่วงเวลาขยะปกติอย่างน้อยสัก สิบถึง
โดยเฉพาะเขตพื้นที่ที่มีการเปิดถนนให้นักท่องเที่ยวลงมาเดินเล่นสงกรานต์นะคะ
อย่างเช่นถนนข้าวสารเขตพระนครเนี่ยก็จะมีขยะแบบโอ้โหสูงมากเลยนะคะ
เฉลี่ยสักประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตันต่อวัน
แต่ทีนี้ถ้าเป็นวันสงกรานต์ที่แบบมีขยะล้นมหาศาลขนาดนี้
ก็จะมีขยะเพิ่มสูงขึ้นสัก ห้าสิบ ตันต่อวัน
กลายเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยถนนข้าวสารจะมีขยะมากถึง สองร้อยสี่สิบ ตันต่อวันเลยนะคะ
ทีนี้สุดท้ายค่ะขยะเหล่านี้ก็จะกลายเป็นภาระของกทม.
หรือว่าหน้าที่ของเทศบาลต่างๆที่ต้องมากำจัดมาจัดการขยะ
ทำความสะอาดถนนให้กลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะคะ
นอกจากนี้ในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยมีต้นทุนในการกำจัดขยะมหาศาลมาก
แต่สิ่งที่เป็นหนทางที่ดีที่สุดคือการตระหนักรู้ค่ะ

อย่ามักง่ายในการทิ้งของเรี่ยราดอย่ามักง่ายในการทิ้งขยะ
และถ้าเป็นไปได้ควรแยกขยะตั้งแต่ต้นทางแยกประเภทของขยะนะคะ
เพื่อง่ายในการเก็บในการนำไปรีไซเคิลหรือว่าการกำจัดทิ้ง
นอกจากเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เทศกาลต่อๆไปลอยกระทงปีใหม่

ก็ควรจะเป็นเทศกาลที่ประชาชนชาวไทยนักท่องเที่ยว
พ่อค้าแม่ค้ามีการใช้บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ
จะดีต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ